นี่คือมันฝรั่งเส้นเล็กแช่แข็งหนึ่งกิโลกรัม

ก็เลยดูไม่แพงฮะ ค่ะของ อันนี้
มันหวานแช่แข็งเจ็ดร้อยห้าสิบกรัม

เฮ้ยของผมถูกกว่าครับ
มันฝรั่งสไลด์ครับผม
มันฝรั่งสไลด์แช่แข็งนะฮะ
กิโลกรัมเหมือนกันครับผม

อันนี้ถูกยังยังไม่เต้นอันนี้ถูกก่อน
อันนี้ถูก กา ผมถูก กว่า ไอ้นี่ถูกที่สุด นู้นถูกกว่านี่ถูกกา ฮะ ตกลงของใครถูกแน่เนี่ย อันนี้ถูกกา เอ๊ะก็กา นี่ อันนี้ถูกที่สุด อันนี้ถูก ที่สุด ถูก เร็วๆ ฮะจะได้ เข้าได้ อะไร มาอยู่ สะกิด ดิฉันทำไมดิฉันอยากอยู่พวกคุณไป นาน
ผมถูกกว่า
อันนี้ถูกที่สุด ขอบคุณเจ้าที่สามคน
ขอบคุณมากครับ ครับ ยังไม่ได้ส่งเลย ทำไมรีบไป เอาละค่ะคุณบิ๊กดรีมนี่คือมันแช่แข็งยี่ห้อเทสโก้ค่ะนะคะ
ถามข้อที่หนึ่งของคุณค่ะมูลค่า สองพัน บาท

ฝรั่งเส้นเล็กมันหวานแช่แข็งมันสไลด์ คุณครูเคยเคยทานถูกไหมคะแต่ว่าไม่เคยซื้อแบบแช่แข็งปะ เนาะแช่แข็งนี่คือก็คือบางคนก็นิยมเอาไปทอดเองบาง คนก็นิยมซื้อมันเป็นหัวแล้วก็สไลด์ทอดสดก็มี ค่ะ อืม ใช่ครับ อ่า นี่อย่างนี้ไง อ่า อันนี้ แบบนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเลยครับ
ที่คุณครูไม่ได้เลือกต้องแพงกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าและราคาอยู่ที่
และอันสุดท้ายค่ะมันฝรั่งสไลด์ค่ะ

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ข้อแรกผ่านฉลุยค่ะนะคะ
รับเลยค่ะ สองพัน บาท
คุณครูค่ะข้อต่อไปจำนวนเงินเพิ่มขึ้นค่ะ
เป็น สี่พัน บาทค่ะแต่ว่าคำถามเหมือนเดิมค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมากค่ะ

วาย

ค่ะแล้วของนครล่ะคะ

ของผมน้ำพริกแกงเผ็ดนะ แกงเผ็ดสองร้อยห้าสิบกรัมนะ ค่ะ
แกงเห็ดเหยียดป้างเนี่ย แกง
เป็ดย่างไอ้บ้าโอ้ ยังโอ้ยนี่ ยังไม่ให้เต้นและนี่คือคำถามข้อที่สอง

ไหนราคาถูกที่สุดครับเต้นได้

พริกแกงค่ะข้อที่สองค่ะ

ยี่ห้อเดียวกัน คุณครู อ่าสองร้อยห้าสิบกรัมเท่า

นี่ก็ช่วยไม่ได้เลยเพราะว่าปกติเดี๋ยวนี้ก็ทานข้างนอกบ้านหมดแล้ว

แต่บอกคุณแม่ว่าจะเอาเงินแสนกลับบ้านครับ
งั้นก็ต้องหาค่ะคุณครูหาว่าอะไรถูกสุดค่ะ

ยังจะรีบไปไหน มั่นใจหน่อย
ผมตอบแกงที่ผมชอบกินกันแล้วกันครับ ค่ะ ว่า
แกงส้มแล้วกันครับ ข้อนี้เดา แกงส้มนะคะ

เอาล่ะงั้นเป๊กจะเฉลยที่น้ำพริกแกงพะแนงค่ะคุณครู
น้ำพริกแกงพะแนงที่คุณครูไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่
เท่าไหร่ ยี่สิบเก้า
และเป๊กจะเฉลยที่แกงส้มที่คุณครูชอบและคุณครูเลือก

พริกแกงเผ็ดแน่ถูกแล้วร้องเพลง
และราคาอยู่ที่

แพงกว่าแพงกว่า

คุณครูเหมือนจะไม่เก่งแต่เก่งนะคะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

นี่คือ
ขนมเยลลี่ยี่ห้อโยโย
อันแรกนี่ค่ะเยลลี่ผสมน้ำสตอเบอรี่ สิบเปอร์เซ็นต์
อันที่สองค่ะเยลลี่ผสมน้ำผลไม้ต่าง
และอันที่สามนี้ค่ะเยลลี่กลิ่นเบอร์รี่ผสม
นี่คือคำถามข้อที่สามของคุณครูค่ะคุณครูบิ๊กดีม

ขนมจากโยโยทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคา
ถูกที่สุดคะคุณครู
เอาล่ะ ทานขนมไหมคะปกติ โอ้น่ากินนะครับอืมถ้า
โยโย่นี่ผมไม่ได้ทานนานมาก
เนาะเคยทานอยู่อร่อย รส องุ่นนะ ตอนนั้นน่ะเป็นป๊อปปูล่า เดี๋ยวนี้ โตขึ้นมาเราไม่ ค่อยได้ทานครับอันนั้นน่ะนั่นมันเป็น

ค่ะผสมน้ำสตรอเบอรี่ด้วย สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ผสมน้ำผลไม้ต่างๆ สิบเปอร์เซ็นต์

ผมว่าไม่น่าจะยากนะครับให้วิเคราะห์เอานะครับ

ขอ ตอบ

เป๊กจะเฉลยที่คุณครูไม่ได้เลือก
เยลลี่กลิ่นเบอร์รี่ผสม
นี่คือโยโยที่คุณครูไม่ได้เลือกนะคะ
ราคาเปิดประเดิมอยู่ที่

อันต่อมาค่ะเป๊กจะเฉลยที่
เยลลี่ผสมน้ำผลไม้ต่างๆ

ต้องแพงกว่ายี่สิบค่ะคุณครูถึงจะได้อยู่ต่อค่ะคุณครู

แพงกว่าสิแพงกว่าแพงกว่าโอ้ ย เฮ้ย ยี่สิบเอ็ด

จะต้องถูกกว่ายี่สิบค่ะคุณครู

ขนมเยลลี่ยี่ห้อโยโย่

ไม่รู้นะว่ามันน้ำกี่เปอร์เซ็นต์มันจะเท่ากันหรือเปล่าขอให้ถูกกว่า
ถูกกว่า ถูกกว่า

ถ้าครูยังไม่อยากกลับครูนอนอยู่แถวนี้ก่อน
ได้ค่ะที่รัก
จริงแล้วไม่อยากให้คุณครูกลับเลยคุณครู

เอาพิธีกรหญิงกลับก็ได้ครับ
อยากกลับไปกับคุณครูมากเลยค่ะคุณครูแต่เดี๋ยวพอไปปุ๊บจะไปชวนแม่คุณครูเล่น ยาว ยาวเลยนอกจากว่าจะได้เงินแสนจะเสียเงินแสนอีกนะครับ ใช่และนอกจากนั้นก็จะพากันอัพหมากแล้ว

ต้องกลับบ้านตั้งแต่ข้อที่สาม

ในช่วงเวลาบ่ายแบบนี้

คำถามสำหรับคุณผู้ชมทางบ้าน
มาร่วมสนุกกันเยอะนะครับ

ทับทิมกรอบมะพร้าวอ่อน

แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

แต่ผมอยากมาหาเพื่อนผมพี่เบิร์ดครับ

สกปรกอะ

เอา พี่บอกเขาดิ

ขันที

อ๋อ